สักพักหลานสาวกรีดร้องเสียงดังขึ้นมา

แรงงานชาวเมียนมาหนุ่มคนนึงนะคะ

ต้องช่วยใช่ไหมแต่เราเป็นคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปี

สุดท้ายแล้วคุณยายจับมัดเลยค่ะนี่

มัดคนร้ายที่เป็นผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ

นั่งซึมกระทือหมดสภาพเลย

สุดยอดจริงเพราะคนร้ายสู้แรงยายไม่ไหวอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องพักคนงานในตำบลหนองอีรุน

ลักษณะห้องพักเป็นเพลิงสังกษี
คนร้ายเนี่ยคือนายชันลอบชาวเมียนมาร์ค่ะ
ถูกจับนั่งหงอยอยู่ตรงนี้เลย
คนจับคือคุณยายทองสุกแช่มรำวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะ
คุณยายบอกว่ายายเห็นคนก่อเหตุเพิ่งจะเดินทางมาจากที่อื่น

แต่ดูมีพิรุษอยู่ก็เข้าไปนั่งในรถกระบะของยายที่จอดไว้หน้าห้องพัก
ยายบอกลูกหลานแล้วบอกปิดประตูลงกรให้ดีเลยนะ

แล้วตกดึกมันก็เกิดเหตุจริงฟังคุณยายเล่านะคะ
ตอนหัวค่ำอะไปนั่งอยู่ในรถตอนหัวค่ำ
ทีนี้ยายก็ไปเรียกห้องห้องข้างกันมาดู
ไอ้นายก็เลยเอาไฟไปใส่ให้มันสว่าง

อืม อืม
ยายก็นอนเรียงกันตอนแรกปกติยายยายนอนคิดว่ากลัว
เห็นเขาว่าเดินไม่ปกติยายกลัวมันจะไปจับเอาหลาน มามาเป็นตัวประกัน
อยากจะคิดนะนอนคิดอืมเออ
ยายก็บอกให้นายนายปิดประตูดีๆนะ
ได้คุยกับหลานยายหลานยายอายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกว่านอนหลับอยู่ในห้องพักอยู่สะดุ้งตกใจ

ถูกเอามืออุดปากอุดจมูก
เธอก็เลยสะบัดตัวเต็มแรงแล้วส่งเสียงร้องลุกขึ้นไปเปิดไฟ
แม่กับยายมาเจอก็เลยช่วยเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
คนก่อเหตุยอมรับสารภาพโดยดีเพราะไม่รู้จะปฏิเสธยังไงดีนะคะ

เห็นผู้เสียหายครั้งแรกรู้สึกตกหลุมรักแรกพบค่ะ
ก็เลยบุกไปหวังข่มขืนเขาเปิดประตูเข้าไปขึ้นคร่อมตัวเขาเลย
จะไปขึ้นค่อมยายหรือว่าคนไหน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

มันหมดเรี่ยวหมดแรงสมองสั่งการช้าหรือว่าสำนึกผิดอยู่นะฮะ

ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กินก่อนที่จะพาตัวไปแจ้งข้อหา

เอาน้ำหนึ่งขวดกับเนี่ยบะหมี่หนึ่งชาม
กินเสร็จปั๊บเชิญไปรับข้อหา

ข้อหานะคะบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ข่มขืนผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา
แล้วก็ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วย